ส่วนเหตุการณ์นี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่สมุทรปราการ
ตามภาพจะเห็นเลยว่ามีผู้ชายคนนึงเดินอยู่ริมถนนครับแล้วก็มีรถกระบะขับชิดซ้ายมาแล้วก็ขับเร็วนะคะ
พุ่งชนแบบเต็มเต็มแบบไม่เบรกเลยอะแล้วก็หนีไปเลยตามตัวเจอแล้วนะคะคนขับรถคันนี้
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าขับรถชนคนตายเขาได้ยินเสียงดังตุ๊บนึกว่าอะไรร่วงใส่รถเขาก็เลยขับไปเลย
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้เดินอยู่ริมถนนคุณผู้ชมค่อยดูไปรถคันนี้ล่ะค่ะ
ชนไปเต็มเต็มแล้วขับไปเลยนะคะ โอ้น่ากลัวมาก
เนี่ยค่ะประมาณสามทุ่มนะก็ไม่ได้ดึกมากนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา
หน้าโรงงานผลิตสีทาบ้านบนถนนเทพรัฐช่องทางคู่ขนานขาออกหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบสาม
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะเขาก็เดินอยู่ริมแล้วนะชิดซ้ายนะคะ
แต่รถกระบะมาแบบเต็มเต็มเลยชนเต็มเต็มไม่เบรกเขาเสียชีวิตเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายชัยวัดชุมภูถีอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดลำปาง
สภาพนอนหงายเสียชีวิตอยู่ริมถนนนะคะครับมีแผลเต็มตัวไปหมดก็ลักษณะบาดแผล
ก็ถูกรถชนแบบเต็มเต็มอะนะคะมีแผ่นป้ายทะเบียนรถทะเบียนงองูยอยักษ์หก
สี่แปด ชลบุรีตกอยู่ในที่เกิดเหตุเจอแต่ทะเบียนแต่ไม่มีรถอยู่นะคะ
ก็เลยมีการไปสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ประจำอยู่ที่ป้อมยามด้านหน้าโรงงาน
ก็ได้ข้อมูลมาว่ามีคนขับขี่รถผ่านมาเห็นคนนอนหมดสติอยู่ริมถนน
ก็เลยรีบไปบอกตัวเองก็ออกมาดูพาหัวหน้างานออกมาดูด้วยกันปรากฏ
ว่าไม่ใช่นอนหมดสติอยู่ริมถนนเสียชีวิตอยู่ริมถนน
ผู้ตายเป็นช่างซ่อมบำรุงของโรงงานค่ะช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงพนักงานออกกะ
ผู้ตายเขาก็เดินออกมาจากโรงงานกำลังจะเดินกลับที่พักในซอยวัดบัวโรย
แต่กลายเป็นว่ามาโดนรถชนตายอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ ครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจออะไรบ้างครับเจอรถเจออะไรไหม รถไม่เจอ
ก็เจอทะเบียนเจอทะเบียนรถเจอทะเบียนแล้วก็ผู้ที่แจ้งเหตุครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิต พอดี เซฟตี้หัวหน้าต้นเขาจำได้ว่าเป็นพนักงาน ที โอ เอ
เรารู้จักกัน คือเขาชนแล้วเขาก็ไม่เขาเขาไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ
ไม่ไปเลย แต่แต่มีมีทะเบียนรถเขาตกอยู่ใช่ไหม ครับ
แล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเจอพอดีแล้วเขาก็แจ้งให้กันตรวจสอบ
แต่เจอทะเบียนรถตกอยู่แบบนี้ตรวจสอบไม่ยากนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบจากป้ายทะเบียนนี่แหละค่ะจนได้ชื่อผู้ครอบครองรถ
จนได้เบอร์โทรศัพท์มานะคะก็ติดต่อไปที่เจ้าของรถบอกว่า
ให้เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุตรงนี้หน่อยเพราะคุณขับรถชนคนตาย
สักพักหนึ่งรถกระบะโตโยต้ารีโวสีบรอนเทาสภาพรถด้านหน้าคือบุบเลย
นี่ค่ะก็มาในจุดเกิดเหตุครับ
คนขับชื่อว่านางสาวเพ็ญนภาประสงค์อายุยี่สิบห้ามากับแฟนนุ่มนะคะ
ก็มาคุยกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ไม่รู้ว่าขับรถชนคนตาย ว่ายังไงฮะ
ไม่รู้ เขาบอกเขาไม่รู้ระหว่างที่กำลังขับรถกลับบ้านพัก
แถวบางบ่อได้ยินเสียงหนึ่งตุ๊บที่หน้ารถ
นี่นะนะตรงเนี้ยนะ เขาอ้างแบบนี้นะเขาบอกได้ยินเสียงดังตุ๊บ
ไม่เห็นคนไม่เห็นอะไรคิดว่ามีอะไรหล่นมากระแทกที่หน้ารถ

เขาบอกเขาไม่จอดดูเลยเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ย

บอกเขาไม่เห็นคนเขาได้ยินแค่เสียงตุ๊บ
แล้วก็ไปเลย เขาไปเลยเขาบอกเขาไม่ได้จอดรถลงมาดูเพราะว่ารีบกลับบ้าน
แต่คนนี้คือตาย โอ้โห ตายค่ะ จนสุดท้ายเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่โทรตาม
แล้วบอกว่าคุณขับรถชนคนตายนางสาวเพ็ญนภาคนนี้บอกว่าเขาอ่อนเลยค่ะ
เลยค่ะไม่ได้ตั้งใจจริงก็เลยรีบย้อนกลับมาที่จุดเกิดเหตุ
ตำรวจก็ต้องเรียกไปสอบปากคำเพิ่มนะคะที่สพบังเสาทง
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องหน้ารถนะคะเขาติดกล้องหน้ารถด้วยก็ต้องไปดูภาพแล้วค่ะ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
ญาติก็จะต้องมาติดต่อรับศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ชนะสูตรอยู่ที่โรงพยาบาลก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดเรื่องของบาดแผลต่างๆด้วย